สามสี่ เอาใหม่เอาใหม่ สองหนึ่งสอง
เอาใหม่ อ๋อคือต้องต้องให้ตบให้ใช่ไหม

ตลอดข่าวพร้อม พร้อม ตลอดข่าวพร้อม

ฮะ หลังจะหัก ต้องแอ่นอย่าง หลังหักแล้วมั้ง แอ่นขนาดนั้น
เพราะว่าดิฉันเนี่ยไปดูคลิปนึงค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปของเด็กน้อยที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์

ก็เลยอยากจะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์บ้าง

พร้อม สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง

นี่ ไง ดิฉัน เนี่ยยอมแพ้
คือใครมีแผ่นแปะแก้ปวดหลังบ้างคะ

วันจริงเนี่ยจะทุ่มเทกันขนาดไหนนะคะ

ระวังเวียนหัวยอมน้องเขาเลยเหมือนกันแอนสุดๆแบบนี้ระวังกระดูกกระเดี่ยวด้วยนะคะมาส่องในคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่ามีคุณ
ผู้ชมที่เข้ามาคลิกชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย

แหมหลังน้องใบตองนี่ก็ยังพอได้อยู่
แต่ถ้าเยอะกว่านี้ลงไปเยอะกว่านี้แล้วก็หักแน่นอนครับ
อีกหนึ่งคอมเมนต์เขาบอกว่าน้องน่ารักนะคะ แล้วก็มีด้วยนะแซวกันเองกับเพื่อน มีคนแอ่นกว่าแกแล้วจ้า
อีกนิดนึงจะเป็นสะพานโค้งแล้วค่ะบางคนบอกนะคะคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยก็เป็นสีสันในโลกโซเชียลที่สร้างรอยยิ้มให้กับเรา
เวลาเราเครียดเราทำงานมาเหนื่อยแบบนี้นะ
เราเล่นโซเชียลเราได้เจออะไรที่มันแบบว่า
ผ่อนคลายคลายเครียดได้นะคะ
ดิฉันก็เลยจัดมาให้อีกหนึ่งบทเพลงสนุกให้กับหนูน้อยนี้
ดูซิว่าสะพานโค้งขนาดนี้จะเข้ากับเพลงไหนกันบ้าง

ขัดยอกทาถูทาถูแล้วแบบนี้
ขอแผ่นแปะปวดล้างหน่อย

อุตส่าห์สะสมไว้หลายปี
เป็นของวัตถุมงคลแล้วมั้งป่านี้

เดี๋ยวนี้เขาก็มีลีลาน่ารักออกมา

ด้วยความปรารถนาดีเพราะพี่ปวดหลังมาก